น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง
ท่านผู้ชมครับวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนับตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดคดีของน้องชมพู่นะฮะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกอกจังหวัดมุกดาหาร
หายจากบ้านไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
พบเป็นศพบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้เราต้องคุยกันนะครับในเรื่องนี้เนื่องจากมีนัยยะสำคัญทางคดีครับทุกผู้ชมครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้เปิดแถลงข่าว
คือต้องบอกว่าเป็นแถลงอย่างเป็นทางการชุดใหญ่ชุดเต็มครั้งแรกเลยนะ
หลังจากที่ถามกันมานานว่าเอ๊ะความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจไม่มีบ้างเหรอ ค่ะ

วันนี้ฮะ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะฮะ อืม
ท่านแถลงเลยนะครับตอนเป็นรองผบตรเนี่ยท่านก็รับผิดชอบคดีนี้

วันนี้แถลงเลยท่านเริ่มต้นท่านบอกว่านี่เป็นการแถลงความคืบหน้าคดีนะไม่ใช่ปิดคดีหรือสรุปคดี
เนื้อหาของการแถลงว่ายังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ให้นะครับทุกผู้ชมครับค่อยไล่กันไปนะครับ
วันนี้ใช้สถานที่แถลงข่าวเนี่ยพร้อมกับนายตำรวจชุดทำคดีทั้งหมดนะฮะ
ทั้งทางภาคสี่ทั้งทางมุกดาหารด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
สถานที่แถลงข่าวคือสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีที่กรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็อย่างที่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่บอกเอาไว้
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทราบข่าวว่าทางผบตรเนี่ยจะเปิดแถลงข่าวคดีของน้องชมพู่เนี่ย
นายชัยพลวิพาก็มาจริงๆนะฮะมากับหมอปลาด้วยมากับทนายความที่คอยให้คำปรึกษาทางคดีกับเขาอยู่นะ
คุณอุ๊บวิริยะก็มานะครับมาที่สโมสรตำรวจวิภาวดี บอกว่าอยากจะมานั่งฟังการแถลงข่าวด้วยตัวเอง
เพราะว่ามีคำถามอยากจะถามผบตรด้วย ว่าถ้าพักคดีเนี่ยแล้วสถานะของผมเนี่ยมันคือยังไง ค่ะ
จะปล่อยให้ผมกลายเป็นคนที่ถูกสงสัยต่อเนื่องยาวนานไปจนอายุความยี่สิบปีเนี่ยมันคงจะไม่ได้
พบตรได้ฟังหรือยังอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายแล้วลุงพลก็ได้เข้าไปนั่งฟังในจุด
ที่มีการแถลงข่าวที่สื่อมวลชนก็นั่งอยู่เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
แตนก็มาด้วยนะฮะหมอปลาก็มาภรรยาหมอปลานะครับแล้วก็ทนายคนต่างๆนะครับ
อีกมุมหนึ่งนะครับที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
นี่ฮะนี่คือบ้านของน้องชมพู่นี่คุณแม่กับคุณพ่อน้องชมพู่
นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชา ค่ะ
ก็เปิดทีวีฟังการแถลงข่าวของพบตร
ซึ่งไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดสดนะฮะพบตรก็แถลงประมาณบ่ายสองหน่อยๆนะฮะ
ก็นั่งฟังกันอย่างใจจดใจจ่อพร้อมกับคนที่ฟังกันอยู่
ในสถานที่ที่มีการแถลงที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ การแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยนะฮะ
ทางพบตรนะครับบอกว่าการสอบสวนคดีของน้องชมพู่นะฮะ ตั้งแต่วันเจอศพเนี่ย
ตำรวจสัมภาษณ์พยานบุคคลไปทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสี่ ปาก
สอบปากคำแล้วนำเข้าสำนวนการสอบสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาก
มีการสอบปากคำสอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญไปสิบสามปาก
เก็บวัตถุพยานต่างไปได้หนึ่งร้อยสิบสามชิ้น
โดยเป็นพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟสิบหกชิ้น
สำนวนการสอบสวนคดีของน้องชมพู่นะฮะ ณขณะนี้ครับพยานหลัก
พบตรบอกว่ามีทั้งหมด เก้าร้อยสิบแปด หน้า

วีดิทัศน์ที่เขาเอามาให้ดูเป็นรายละเอียดแบบลงเสียงมาเรียบร้อยเลยอะ
คือเป็นวิดิทัศน์ประกอบการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีมีทั้งหมดสามชุดด้วยกัน
พบตรบอกเตรียมมาเลยจะได้เข้าใจกันเนี่ยฮะทั้งภาพและเสียงตัวอักษรต่างนะครับ
นี่หลักถงหลักฐานในที่เกิดเหตุที่เก็บมาได้กี่ชิ้นกี่ชิ้น ซึ่ง วันนี้นะครับ ที่เกิดเหตุจุดพบ ศพคุณครูเหล็ก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า สรุปแล้วสำนวนการชนะสูตรพลิกศพของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
น้องชมพู่ ไม่สามารถเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟเองได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นตัดไปเลยว่าเด็กเดินหลงขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นหรือเปล่า

ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้บนภูเหล็กไฟ
ต้องมีคนมาพาไปจากบ้านนี่แหละ
แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ก่อนจะพาไปทิ้งไว้ตรงนั้นหรือจะเสียชีวิตแล้วแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ตรงนั้น

เหตุผลแปดข้อผบตรบอกที่นำไปสู่ข้อสันนิษฐานแล้วก็สรุปได้ณขณะนี้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟเองได้ค่ะ
อย่างเช่นเส้นทางมันยากลำบากในการขึ้นนะ
เกินความสามารถของเด็กผู้หญิงอายุสามขวบที่จะขึ้นไปเองได้
มีความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
นี่ฮะการแถลงข่าวนี่ทำคลิปวิดีโอมาหมดนะครับ
จากการสืบสวนยืนยันได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง
จะขอกล่าวโดยย่อด้วยเหตุผลแปดประการดังนี้
เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถ
จากเส้นทางที่สามารถเดินเท้าขึ้นไปได้
จนถึงจุดพบศพมีจำนวนทั้งสิ้นสี่เส้นทาง
จะมีอุปสรรคเป็นเนินหินชันที่มีความชันมากกว่า หกสิบ องศา
ขวางกั้นอยู่ในทุกเส้นทางเกินความสามารถของน้องชมพู่
เพราะน้องชมพู่ยังไม่สามารถขึ้นบันไดที่บ้านได้
ซึ่งบันไดที่บ้านนั้นมีความชันเพียง สี่สิบห้า องศา

นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬา
มีความเห็นสอดคล้องกันว่า
อาหารเช้ามื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานเข้าไป
มีเพียงไข่เจียวสามคำและน้ำส้มหนึ่งขวด
ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอที่จะเดินขึ้นไป
ถึงบริเวณจุดพบศพเองได้
ประสบการณ์ชาวบ้าน ชาวบ้านได้ให้การสอดคล้องกันว่า
เด็กอายุสามขวบไม่สามารถเดินไป
ด้วยตนเองได้ ซึ่งถ้าหากเป็นการหลงทาง
อาจจะสามารถปีนป่ายได้ถึงแค่บริเวณชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น

จากการหายตัวไปของนางทินเชื้อคมตา
ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็นสองเท่าของกรณีน้องชมพู่
ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว

แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ
มีความเห็นว่าเด็กอายุสามขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้
และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า
เด็กอายุประมาณสามขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไปสองร้อยเมตร
ยังสามารถเห็นตัวบ้านได้ เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ ไม่น่าจะหลงทางได้
และพัฒนาการของเด็กในช่วงสามขวบก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้
สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร

ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย
ซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้
พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน สามสิบหก เส้นตกอยู่ข้างศพ
ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เอง
เกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีด
น่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น
เนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้

กลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสวนยางพารา
พฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลย
ไม่เคยไปเล่นในป่าหรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียว
แม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลย
จากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่
ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเอง
จึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตาย
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
เสียงที่ท่านฟังไปนี่ไม่ใช่เสียงท่านผอบตรนะฮะ ใช่ค่ะไม่ใช่
เป็นเสียงที่เขาลงเสียงมาในวิดิทัศน์ที่เขาเอามาแถลงข่าว
ค่ะ เพื่อความชัดเจนเสียงผบตรเนี่ยเรามีให้ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าเนี่ยก็คือโดยสรุปเนื้อหาใจความหลักนะวันนี้ก็คือ
เด็กไม่ได้เดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟเองมีคนพาไปแต่ ด้วยพยานหลักฐานในขณะนี้
เนี่ยมันยังไม่สามารถนำไปสู่การแจ้งข้อหาและจับกลุ่มบุคคลคนนั้นได้
แต่บุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความใกล้ชิดสนิทสนม
หรือว่าเด็กเนี่ยไว้ใจถึงขั้นที่สามารถพาเด็กไปได้
โดยไม่มีการขัดขืนหรือว่าร้องออกมา
ทำให้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นตอนที่เด็กถูกพาไป
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปแรกที่สนับสนุนว่า
ทำไมตำรวจถึงตัดประเด็นเรื่องที่ว่าน้องไม่สามารถเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองได้
เป็นการเปิดเผยในการรวบรวมข้อมูลของตำรวจ
หลังจบคลิปแรกไปเนี่ยพบตรยืนยันเลยบอกว่า
ไม่ยุติคดีอย่างแน่นอนนะคะการสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป
ถึงแม้ว่าตามระเบียบตำรวจเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้ในหนึ่งปี
จะต้องส่งสำนวนให้อายการ
แต่ถ้าหากว่ามีพยานหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีกับใครได้
คดีนี้จะมีอายุความถึงยี่สิบปีนะคะ
การสืบสวนก็จะทำไปเท่าที่จะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้
แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือว่า
ผู้ต้องสงสัยเป็นใคร
ผู้ต้องสงสัยในใจตำรวจในใจทีมสอบสวนเป็นใคร
ลองฟังผบตรตอบนะคะ
ความคาดหวังเดิมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราครบไปแล้ว
แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม
เพราะเราเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ
ท่านผบครับภูริพัฒน์จากไทยรัฐทีวีนะครับ
อยากให้ท่านผอบอช่วยยืนยันนะตอนนี้ว่า

ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง นะครับ
จะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใด
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม

ขอให้มั่นใจนะครับถึงแม้ว่า
จะดูว่าถึงวันนี้ยังตอบคำถาม
พี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย
แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับว่า
เรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน
ลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ

เราไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแถลงได้เลย
ว่าเราสงสัยหรือเราไม่สงสัยใครเราพูดไม่ได้
ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่า
ใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ
ตำรวจเราคงตอบไม่ได้
นี่ค่ะก็เป็นคำตอบจากพบตร.

ณตอนนี้ยังไม่ได้มีการวางใครเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างเป็นทางการ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครครับแต่เห็นพบตรพูดไว้นะคะว่า
คนร้ายก็ขอให้นอนเครียดต่อไปนะครับ
ก็พูดเอาไว้เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้เลิกคดียังไม่ได้พักคดีด้วยนะครับ
คือจริงแปลว่าตำรวจมีคนร้ายในใจใช่ไหม

วางตัวผู้ต้องสงสัยอย่างเป็นทางการ
คือผบตรบอกว่าวันนี้ถามว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยที่รู้อยู่เนี่ย
ถ้าจะจับเนี่ยจับได้ไหมก็จับได้
แต่หลักฐานมันอาจจะไม่เพียงพอถึงขั้นไปมัดตัวกันจนแบบ

เพราะฉะนั้นต้องเอาให้มีหลักฐานเพียงพอจริง

ไม่งั้นไปถึงชั้นศาลเอาเขาหลุดคดี
ตำรวจก็ถูกหาว่าไปจับใครมา
จับแพ้หรือจับคนผิดอะไรอย่างนี้อีก
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้มั่นใจก่อน
แต่ถ้าถามว่าจะหยุดจะพักคดีไหม

ก็จะมีเรื่องเส้นผมอะไรประมาณพวกนี้
แต่ตอนนี้ การลงพื้นที่ไปทำคดีเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จะเป็นลักษณะของการผ่อนหนักผ่อนเบา ค่ะ
มีการลงพื้นที่อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง
แต่ไม่ได้พักไม่ได้เลิกคดีนะครับ

คือมันมีอีกหลายประเด็นในวันนี้ที่แถลง